หลังจากการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
วันที่ผ่านมาประชาชนได้มีโอกาสแสดงความจงรักภักดี
เข้าถวายความอาลัยกราบพระบรมศพอย่างต่อเนื่อง
นับจนถึงวันนี้รวมนับล้านคนแล้วนะคะ

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

เพื่อบันทึกไว้เป็นข้อมูลเชิงประวัติศาสตร์ระบุว่า
ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
หลังพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาศบพิษสวรรคตได้หนึ่งวัน
สำนักพระราชวังเปิดศาลาสหทัยสมาคม
ข้าราชบริพารและประชาชน
ได้เข้าส่งน้ำเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์
ตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสี่นาฬิกา
มีผู้เดินทางมาร่วมแสดงความอาลัยนับหมื่นคน

ยังคงมีประชาชนชาวไทยจำนวนมาก
เดินทางมายังพระบรมมหาราชวัง
เพื่อกราบพระบรมศพบริเวณหน้าประตูวัง

จึงเปิดสาราสหทัยสมาคม
เพื่อให้ประชาชนเข้ามาร่วมลงนามแสดงความอาลัย
ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด ตุลาคม

มีประชาชนมาลงนามแสดงความอาลัย
รวมทั้งสิ้น สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อยเก้า คน
ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อย
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ให้ประชาชนเข้ากราบสักการะพระบรมศพ
ในหลวงรัชกาลที่ เก้า บนพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์

มีประชาชนมารอขึ้นกราบศักระ
จำนวน สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปดสิบ คน
จนกระทั่งในช่วงปลายเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อย

เกิดปรากฏการณ์ประชาชนเดินทางมากราบสักการะพระบรมศพเพิ่มมากขึ้น
ถึงวันละ ห้าหมื่นถึงหกหมื่น คน
เนื่องจากเป็นช่วงใกล้วันหยุดยาว
ส่งผลให้มีการเปิดเข้ากราบแบบวันชนวัน
คือเปิดพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์

ซึ่งสถิติสูงสุดในวันส่งท้ายปีเก่า

จำนวน เจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยสิบสี่ คน

มีข่าวว่าจะมีการปิดให้เข้ากราบศักระพระบรมศพ
ปรากฏการณ์คนไทยที่รักในหลวงรัชกาลที่ เก้า
หลังไหลจากทั่วทุกสารทิศเข้ากราบพระบรมศพ
นับช่วงที่สองที่มีประชาชนเพิ่มขึ้นเฉลี่ยถึงวันละ สี่หมื่น ถึง เจ็ดหมื่น คน

มียอดสูงสุดถึง เจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบเก้า คน

ให้ประชาชนเข้ากราบพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ขยายเวลาออกไปถึงวันที่ ห้า ตุลาคม
นับเป็นช่วงสุดท้ายของการแสดงความกระตันยู
และความจงรักพักดีของคนไทยที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่ เก้า

ต้องเปิดการกราบพระบรมศพตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แต่ละวันมียอดประชาชนเดินทางมามากที่สุดเป็นประวัติการณ์
ซึ่งมีจำนวน เจ็ดหมื่นถึงเก้าหมื่น คน

ซึ่งเป็นวันสุดท้ายที่มีสถิติสูงที่สุด

และมีประชาชนถวายเงินเพื่อร่วมบำเพ็ญพระราชกุศล

นอกจากนี้มีราชสกุล องคมนตรี หน่วยงานภาครัฐ
เอกชน องค์กร มูลนิธิ คณะบุคคลต่างๆ
ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลพระบรมศพ
ตั้งแต่วันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อย
ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อย
มีผู้แสดงความจำนงเข้าร่วม
ซึ่งบริษัทในเครือไทยรัฐกรุ๊ป
ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลพระบรมศพ

ผู้บริหารเจ้าหน้าที่ทุกคน
ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
ึงเอาไว้มีผู้สุขชุดตัววิทยาลัยกดุล
เข้าไปกับพระมหากรุณาที่โบสถ์